นี่พาไปที่วัดเวียงคอยจังหวัดเพชรชบุรี
คุณผู้ชมเขามีขาใหญ่ในวงการวัวลาน
ขายใหญ่ก็ชื่อสารโรศบังเค็ม
แต่จู่ระหว่างที่เขาคุยกับคนอื่นอยู่
มีคนมาประกบยิงท้ายทอย

คุณผู้ชมฮะเหตุเกิดกลางดึกที่ผ่านมานี่
เกือบเกือบเที่ยงคืนครับตรงนี้เป็นลานวัวชั่วคราวแล้วที่เบลอไว้
นั่นคือร่างของนายเรืองโรธนุษย์สินหรือที่เขาเรียกกันสารสบางเข็ม
อายุสี่สิบสองปี แล้ววัดเวียงคอยเนี่ยอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะคุณผู้ชมฮะ
คนร้ายเนี่ยใช้ปืนเก้ามมประกบยิงท้ายทอยยิงขมับขวาแล้วก็แขนซ้าย
สารโรธบางเข็มเนี่ยเสียชีวิตอยู่ท้ายรถบรรทุกหกล้อครับกลางลานวัวเลย
นายสมนึกสังแก้วคนนี้อายุหกสิบปีเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยนำวัวลานมาจากนครปฐม
แล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ยังคุยกับสาโรธอยู่ยืนคุยกันอยู่คุยกันได้ไม่กี่คำ
เสียงปืนเนี่ยดังขึ้นสี่นัดแล้วสารสก็เสียชีวิตเลยครับ เขาเห็นคนร้ายด้วยนะ
เขาบอกคนร้ายเป็นชายวัยกลางคน ใส่เสื้อแขนยาวลายสก๊อต ค่ะ
กางเกงขายาวแล้วก็สวมหมวกปีกเนี่ยคลุมหัวไว้เขาก็เลยมองไม่เห็นหน้าครับ
พอคนร้ายลั่นกระสุนแล้วก็ฉีกตัวเดินไปทางหลังวัด ทีมงานของพี่สมนึกเนี่ย
ทีมงานเขานะโดนลูกหลงไปด้วยเข้าที่ขาบาดเจ็บไปคนหนึ่ง
สำหรับสาโรธบางเข็มเนี่ยฉายานี้ได้มาแต่ใด
คือเขาได้ภรรยาคนแรกที่ตำบลบางเข็มอำเภอ เขาย้อย แล้วเพื่อนฝูงในแวดวงวัวลานก็เลยตั้งให้ครับอ๋อ
เพราะว่าเป็นคนกว้างขวางในวงการวัวลานภาคกลาง
แล้วก็ชอบเป็นคนประสานเป็นมือประสานจัดกิจกรรมวัวลานในเพชรชบุรีด้วย
ตำรวจเนี่ยไปพบข้อมูลว่าหลังก่อเหตุแล้ว คนร้ายหนีออกไปทางหลังวัด
แล้วมีเพื่อนจอดรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยรออยู่ แล้วเดี๋ยวจะตรวจสอบวงจรปิดครับ
และสอบสวนสอบประคำคนเห็นเหตุการณ์คาดว่าเดี๋ยวจะได้ตัวคนร้ายมาเร็วๆนี้ครับ